ปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดกันอีกครั้งสำหรับกรณีเรื่องของ
เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยท่านรองพบตรบอกเอาไว้ว่า
ดาราดังตัวแม่จะโดนฟันหลายตัวเลยนะคะ
นี่แหละค่ะก็มีการแถลงข่าวกันไปให้ได้ขนลุกกันทั้งวงการอยู่เหมือนกันค่ะ
โทษเนี่ยมีหลายขั้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าโทษขั้นสูงสุดเนี่ยเห็นว่า
ต้องโดนจำคุกไม่เกินห้าปีและก็ปรับหนึ่งแสนบาทนะคะ
เขาแบ่งมาเป็นสามกรุ๊ปคือภาพจริงเขาไม่ได้เบลอขนาดนี้
แต่ว่าท่านรองพบอาจจะแบบติดตามบันเทิงไทยรัฐเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ
มีการแบบดูการใบ้คำมีอักษรย่อด้วยนะจ๊ะ
เลยต้องเบลอไว้หน่อยเลยเบลอนิดนึงเดี๋ยวก็จะฟ้องร้องกันไม่จบไม่สิ้นนะคะ
ก็จะทยอยเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาสามวันก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนี่แหละค่ะ
ไปกันเลยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะทั้งหมดสิบสามคนด้วยกัน
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถเปิดเผยโฉมหน้าแล้วก็ชื่อจริงได้อย่างที่บอกไป
อักษรย่อมีทั้งดีเจวอแหวนดาราสาวออ่างนางเอกพอพานนางเอกกอไก่
เยอะมากวันนี้ก็มีงานออกอีเวนต์กันด้วยนะคะเดี๋ยวก็ไปส่องดูแล้วกันว่าจะมีคนไหนติดรากแหบาปกรรมของเมจิกสกินกันไปบ้าง
นะคะไม่ได้มีแต่ดารานะก็พวกแบบเด็ดเน็ตไอดอลที่คนติดตามเยอะนั่นก็โดนเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านรองผบตรกันหน่อยค่ะ ต้องขออภัยท่านสื่อมวล
ไม่สามารถใส่ชื่อจริงได้และไม่สามารถเปิดหน้าได้ ไม่สามารถใส่ชื่อจริงได้ไม่สามารถเปิดหน้าได้แต่ เชื่อว่าตอนนี้บุคคลในข่าวเนี่ยน่าจะรู้ตัวกันแล้วนะ คะ ค่ะอืม อะ